หนุ่มตูมตามยุทธนาก่อนหน้านี้ยังจำกันได้ไหมความรักของฮีเนี่ยอู้อีรุงตุงนางทั้งสาวไทยสาวลาวยุ่งเหยิงจนไม่สามารถไปต่อกันได้กับใครทั้งนั้นตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวถึงขั้นออกปากเลยว่าโอ๊ยเหนื่อยขอเบรกเรื่องรักเอาไว้เลยดีกว่านะคะส่วนเรื่องงานนี่เลยค่ะล่าสุดรับบทหนุ่มบาร์โฮสแซ่บมากในสามโลก
รู้จักอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ยังไม่รู้สึกว่าผมอยากอยาก
มาก็นิดนึง มันเหนื่อยพี่เจ้าชู้ไหมมามาดูเองดีกว่า ผมไม่รู้ผม
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแหละครับแต่ว่าและณปัจจุบันก็ไม่ได้มีความรู้สึกแย่อะไรกับมัน
พี่คริสเป็นคนที่แบบทำงานมืออาชีพมากใช่มืออาชีพแล้วเขาเก่งมาก
ใช้ร่างกายเปลืองที่สุดเลยไหมคะตั้งแต่ทำมา หนูเปลืองมาสามปีแล้วค่ะ

จ้าไม่ห่วงของด้วยนะคะงานแน่นทรัพย์ก็แน่นจริง
เพราะว่าล่าสุดแววมาว่าเจ้าตัวเนี่ยเล็งรถแบนหรูเอาไว้
ราคาหลายล้านเลยนะคะไว้เป็นของขวัญให้ตัวเอง
แต่อยู่ดีใช่ว่าจะซื้อง่ายนะคะ
ที่มาที่ไปมีเรื่องความเชื่อผสมอยู่ด้วยไปฟังกันหน่อยค่ะ
หลังนี่เชื่อเรื่องดวงเยอะมาก

จะใช้รถสีที่มันตรงกับฉลกจริง
อืมก็เดี๋ยวรอดูรถใหม่ป้ายแดงของหนุ่มตุมตามกันนะ
แต่ที่แน่ก็ต้องรอดูบทบาทหนุ่มบาร์โฮสเอลรอนด้วยนะจ๊ะ